หัวตัวรองที่ยังอยู่ในพื้นที่หน้าหนึ่งเนี่ยต่อเนื่องมาหลายวันเป็นสัปดาห์แล้ว

ใช่ค่ะเรื่องยังไม่จบสักทีก็คือเรื่องของหายทองคำนั่นเองนะคะ
วันนี้พาดหัวว่าร้องปปงสอบบริษัทไหทองคำในห้างกับเมียและลำไยฟอกเงิน
เอาไปดูกันหน่อยค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้นายอัจฉริยะเนี่ยก็ไปยื่นหนังสือกับทางอธิบดีกรมสรรพากรมาแล้ว
แต่ทีนี้เมื่อวานนะคะ ช่วงประมาณสัก สิบโมงครึ่งนายอัจฉริยะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมไปอีกค่ะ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

แล้วเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะนายอัจฉริยะเนี่ยก็นำเอกสารต่างๆอะค่ะไปมอบ ให้ด้วยครับ
ก็คือเป็นหนังสือที่ยื่นต่ออธิบดีกรมสรรพากร
เอกสารการแสดงคอนเสิร์ตของลำไยหายทองคำเนี่ยคือย้อนดูเลยนะ
ในข้อความในเอกสารก็ระบุว่าเหตุผลที่ต้องมายื่นแบบนี้
เพราะว่าทางบริษัทมีรายได้รวมมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทระหว่างปี ห้าเก้าถึงหก
บริษัทหายทองคำไม่ได้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคล
จะมาจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมปี หกหนึ่ง นั่นเอง
โดยมีชื่อภรรยาของนายประจักรชัยแต่จริงคุณประจักรชัยชื่อจริงคือนายประจักษ์นวรัตน์นะฮะ
โดยมีชื่อภรรยาของนายประจักษ์เป็นเจ้าของบริษัทแต่เพียงผู้เดียว
อกจากนี้เพราะว่าบุคคลทั้งสามมีรายได้เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปี
และไม่เคยเสียภาษีกฎหมายสัมภากรใดเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าทางกฎหมายสรรพากรเขาระบุเอาไว้ไงคุณ
ว่าคนที่มีรายได้เกินหนึ่งล้านแปดแสนบาทเนี่ยนะจะต้อง เสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ครับ
แล้วเนี่ยก็เลยมีการนำเอกสารพวกนี้ค่ะมาร้องอะเดี๋ยวฟังเสียงนายอัจฉริยะพูดหน่อยนะคะ
ความผิดฐานฟอกเงินที่มีวงเงินภาษีเกินสิบล้านบาท
ซึ่งทั้งสามคนนะครับเฉพาะในปีหกสิบปีเดียวนะ

ดังนั้นคือจึงต้องมายื่นให้กับปปง.

ตามมาตราสามสิบทวิแล้วก็มาตราสามเจ็ดปี
ตามประมวลรัษฎากรในข้อหาร่วมกันฟอกเงิน

นะครับแล้วก็เอกสารที่เราไปยื่นที่กรมสรรพากรเมื่อวาน
มีเพียงภรรยาเขาเพียงเพียงผู้เดียวที่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ตรวจสอบทรัพย์สินแล้วปรากฏว่าไม่มีทรัพย์อะไรให้เรายึด ได้ตามกฎหมาย
แสดงว่าเงินไปอยู่ที่ภรรยา ก็ตอนนี้เรายังไม่ทราบ
แต่ว่าภรรยานี่มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่งกับมีหุ้นของบริษัทหายทองคำเรคคอร์ดเท่านั้นเอง
ไหทองคำเรคคอร์ดนี้มีกี่หุ้นคะ มีของภรรยาเขาคนเดียว เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไอ้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หุ้น
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพอได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะนายอัจฉริยะบอกด้วยบอกว่า
เชื่อนะว่าเรื่องนี้มีเจ้าหน้าที่กรมสรรพากรช่วยเหลืออยู่
ก็เลยมาร้องกับอธิบดีกรมสรรพากรก่อนหน้านี้ให้ตรวจสอบไปแล้ว
แล้วอย่างที่บอกค่ะคือนายประจักรชัยไม่มีทรัพย์สิน
ไม่ว่าจะเป็นบ้านรถยนต์ที่ดินบัญชีธนาคาร
แต่ว่ามีรายได้เยอะเหลือเกินมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
แล้วก็ภรรยามีที่ดินหนึ่งแปลง

แค่ปีหกสิบปีเดียวก็มากกว่าห้าสิบล้านแล้ว
เพราะว่าเดือนนึงขึ้นแสดงคอนเสิร์ต
เดือนหนึ่งมากกว่า สี่ ล้านบาท
รวมดูสิคะคุณ สาม ปีเนี่ยสองสามปีที่ผ่านมา

นอกจากนี้คุณผู้ชม มันยังมีเรื่องของสัญญาด้วยค่ะ
เพราะว่าเมื่อคืนวันที่ สามสิบ ตุลาคม
ทางด้านฝ่ายในห้างประจักรชัยให้คนกลาง
ก็คือคุณสมรักคำสิงนี่แหละค่ะโทรมาหานายอัจฉริยะ
บอกว่าจะขอเรียกค่าใช้จ่ายจากอาร์มชุติมาเนี่ย
เป็นเงินสองล้านบาทเพื่อเป็นค่ายกเลิกสัญญา

คือเล่าให้ฟังว่าสมรักคำสิงโทรมาแบบนี้

เราไม่ได้มีวัตถุประสงค์ว่าจะจ่ายเงินให้กับในห้าง
แล้วก็น้องอาร์มก็ไม่ได้มีเงินที่จะจ่ายด้วย
ที่ผ่านมาตั้งกี่ปีที่น้องอาร์มถูกเอาเปรียบมา

ก็เลยจะต้องมารอดูเรื่องนี้ก่อน
เพราะว่านายอัจฉริยะบอกไปนะ
ว่าเสนอไปมีทั้งหมดหกข้อ
ข้อเสนอที่นายอัจฉริยะยื่นไปเนี่ยนะคะ

จะให้ฝ่ายในห้างประจักรชัยเนี่ย
ถือลิขสิทธิ์เพลง เก้า ปี

จะให้ลิขสิทธิ์เป็นของน้องอาร์ม
รวมถึงไม่มีสิทธิ์ที่จะมาแสวง
หาผลประโยชน์จากน้องอาร์มแล้ว
ไม่ว่าจะกรณีใดก็ตามนะคะ
ตอนนี้เรื่องของการฟ้องร้อง

ผิดสัญญาหรือว่าสัญญาธาตุอะไรเนี่ยนะครับ

ล้านบาทที่ให้น้องอาร์มจ่ายให้แล้วจะยกเลิกสัญญาเนี่ย
ชายะก็บอกว่าได้คุยกับน้องอาร์มแล้ว
น้องอาร์มบอกว่าจะเอาเงินที่ไหนจ่ายล่ะพี่
อันนี้คือเรื่องของสัญญา
คือที่ต้องบอกว่าเรื่องนี้มันแบ่งออกเป็น
ถ้าเกิดว่าแบ่งเป็นหลักก็คือเรื่องสัญญาหนึ่งละ

เรื่องของภาษีเรื่องของการยักยอกช่อกงรายได้ต่าง
การฟอกเงินแบบนี้นี่แหละนะคะ